เมื่อวานนี้เดินทางไปอาบน้ำมนต์เรียกว่าไปแบบกระทันหันเลย
หลังจากที่อาจารย์พลทองเนียมหรือว่าพ่อพล
แห่งอุทยานพระฤษีนารอดที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่พี่บอลเขาเคารพนับถือ
เรียกตัวให้มาอาบน้ำมนต์แบบด่วนเลยค่ะ
ซึ่งพี่บอลเองบอกกับพี่แจ๊กกะรีนของเรานะว่า
พ่อเรียกมาอาบน้ำมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เสริมความปังเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีกระต่าย
เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาชีวิต
เข้ามาในชีวิตซึ่งงานนี้พี่แจ๊กกะลีนค่ะ
แกไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะคะเราก็วิดีโอคอลไปหาเลยค่ะ ก็อยู่กับต่อหน้าหลวงพ่อพลเลยค่ะ หลวงพ่อพลก็ฝากอวยพรแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะบอกว่าขอให้เฮงๆปังๆแล้วก็คือปีใหม่ปีหน้านะคะถ้ามีโอกาส อ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพวกเราทั้งเซตเลยไปอาบน้ำมนต์ กัน ใช่ โอ้ค่ะนั่งรถตู้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม มาต่อกันที่ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมอุ้ยสาธุไป ล่วงหน้าเลยนะคะ เออไปกันทั้งทีม
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ